ศิลปินหมอลำสุดฮอตที่สุดแห่งยุค

ซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า
พร้อมเป็นคนใหม่ ให้อ้าย วันนี้ ให้ อาย วัน นี้ สวัสดีค่ะ

ตัวเลวไหล
เมื่อนี่หากเพียงชาย

เจ้า เคยบ่เชื่อคำเว้า ลงเขาจนมัวเมา จนเจ็บเราได้แผลไหม ชายเอ๋ย ขอกลับโตกลับใจ เป็น
นใหม่เพื่ออาย ขอวอนอาย อย่า

คุยกับใครหลายคน

ตุผลหาคนจริงใจ

เคยมองข้ามใจอ้าย

ไปให้ใครทำปวดร้าว
ซึ้งใจเจ้าวันนี้

ลายเยี่ยมยามถามข่าว
เฝ้าดูแลแม่น้องเจ็บจากเขา

บ่ฮู้สิสายไป
บ่ ของโทษไอ้เคยมองข้ามใจพี
ในทุกวันนี้ที่ยังห่วงใยอ้าว
บ่มีไผอีกแล้ว ลบทิมวันแล้วทั้งแฟนและลาย
ย้อนอยากเป็นละคนใหม่ของอายให้โอกาสน้องแน่ได้
ยิ้มตอบก็ได้น้องนี่สิรอเด้อไอเด้อไอเด้อไอ อ้าว
ยอมเฮ็ดได้ละเพื่ออ้ายทุกอย่างยอมเฮ็ดได้ละเพื่ออ้ายทุกอย่าง
กับสว่างหาเที่ยวกินเหล้าสู้เมื่อบ่มี
เต็มที่หมูกระทะริมทางกินแล้วยังเมื่อนอนหำหอนน้ำอาย

เราก็สิกินไม่ลงอยากกงอยากเมาก็สิเมากับอาย
เที่ยวคนเดียวบ่ไปถ้ามีไอ้ไฟแล้วก็ไปทุกที่
เคียงข้างละบ่นี้บ่นี้เด้อเด้ออ้าย
อย่าหนีไปใส่ให้อภัยต่อน้องแน่นา
เอวค่ะเอวฮิฮิมามามา
เอ้าเป็นแล้วนะเป็นคนใหม่ของพี่
เป็นแล้วนะเป็นคนไม่ของพี่
เฮ็ดเวียกค่อยรอถึกใจบ่นอใจสเปกใจบ่นออาย

มีขวดน้ำเอวมาเอวมา
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณด้วยประหนึ่งเป็นศิลปินด้วย

ค่ะ ขอกล่าวสวัสดีคุณโนตนุชวิลาวัน แม่แม่ชื่อใหม่แล้วนะแม่
นุชนาน มันเปลี่ยนชื่อแล้วมันสิหมานเออ นี่ไง หลายไง
พอเต้นหลายเนี่ยพอเต้นแหงเนี่ย นุชนุชนา
มันก็เลยแบบเบอร์คุณนุษย์นุชนา
เรียกชื่อไหนก็ได้ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเรียก
ชื่อใหม่มันจะได้แต่งงานไงก็เลยอยากให้เรียกชื่อใหม่

คือคือที่จริงอะตามชื่อเพลงเลย
ทีมงานขอออกซิเจนให้เรือนขวัญก่อน

ที่มาของเพลงเมื่อสักครู่เพลงที่จบลง

พร้อมเป็นคนใหม่ให้ อ้ายวันนี้ ค่ะ พร้อม เป็นคนใหม่ ให้ อ้ายวัน นี้ ค่ะ

ใช่ค่ะตอนนี้ก็ถ้าเป็นยอดวิวนะคะ
ก็จะเข้าสู่ ห้า ล้านวิวแล้วนะคะ

ของนุชนันวันวิรา
กับค่ายเพลงเก่าอาสยาม

ลำแพน ลำแพนเป็นยังไงคะลำแพน นี่แหละค่ะ นี่หากเพียงฉั น หนึ่งเดียวก็คือเจ้าโอ้แม่เลย จังใสจังใส เอ อ ได้อยู่บอกได้อยู่บอก โอ้ยลูก แม่เป็น
ดาว TikTok มากเลยอะ เมื่อกี้เห็นขวัญบอกว่ายอดวิวปังมากคือ ห้า ล้าน ห้าล้านแล้ว แล้ว
แล้วก็มีแบบทีมงานที่แบบว่ามืออาชีพอยู่แล้ว

อุ้ยถ้าแค่สิบล้านก็พอแล้วค่ะ ตอนนี้คือเราแบบว่าเอาเป็น feel แบบว่า

เกี่ยวกันไหมไอ้ที่เราเปลี่ยนชื่อมา
ก็หนูว่าแบบมีมีผล ยิ่งเปลี่ยน

ชื่อนุษนุชนันนี่ที่มาที่ไปเราเป็นคนเลือกเองหรือมีพระมีอาจารย์ตั้งให้?
ก็ครูบาริยชาตินะคะเป็นคนตั้งให้ซึ่งหนูเป็นลูกศิษย์ท่านนะคะ
ก็ตอนแรกคือพอวันเกิดนะคะโทรไปหาลูกศิษย์ท่าน
รุ่นพี่ที่รู้จักแกขึ้นไปเหนือพอดี
ก็เลยบอกว่าครูบาค่ะพอดีหนูมีความรู้สึกว่าเมื่อวันเกิดหนูหนูไม่สบายเลย
คือทำไมมันเวลคัมวันเกิดที่แบบหนูป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลยบอกว่าแบบที่ครูบาบอกว่าจะอยากให้เปลี่ยนชื่อหนู
แบบขอความเมตตาครูบาแบบ เปลี่ยนชื่อให้หน่อย เคล็ดเนาะ ชีวิตใหม่

ครูบาท่านก็อวยพรว่าแบบเกิดใหม่นะเป็นคนใหม่
นู่นนี่นั่นก็บวกกับชื่อเพลงพร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้คือมันเป็นความใหม่ทุกอย่าง

ใช่ค่ะแล้วมันก็แบบรู้สึกว่ามันดีทุกอย่าง
เพราะว่าอย่างนุษย์วิลาวันเนี่ยถ้าในแฮชแท็กติ๊กต๊อกอะค่ะก็จะประมาณเก้าสิบล้าน
ซึ่ง TikTok ผ่านมาประมาณแบบหลายปีแล้วใช่ไหมคะ จากชื่อเก่า
เปลี่ยนชื่อมา สาม เดือน ตอนนี้แฮชแท็กจะจะ
สิบล้าน ปังมากเลยอันนี้ชื่อเพลงเขาอยากพร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้ ใช่ค่ะ

ไม่ใช่ ชอบท่าเต้น ท่าเต้นเนี่ยมันทำไมงึงงงักงักมันต้องเดินเดินก้าวหน้า ทำไมล่ะคะทำไม อะไร ก้าวหน้าสามถอยหลังสี่ เพราะว่ามันมันมี

เขาแต่ว่าเรายังเมาไม่สั่งเราก็เลยแบบคุยกับเขาว่าเราก็
กินในลงอยากกงอยากเมากะสิเมากับอาย
เดียวมาไปถ้ามีไอ้ไปแล้วก็ไปทุกที่คือแบบเราก็
มันเหมือนชีวิตเอื้อยเลย เอื้อย
เต้นท่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเลยนะคะ แต่เมื่อคืนยังไม่สั่งเลยค่ะ ข้าพเจ้า ไม่เชื่อเลยค่ะ ไม่เชื่อเลย
แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะในสายหมอลำราชินีหมอลำ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะมีแม่พึ่งพวงดวงจันทร์นะคะ
ก็ไปบ่อยนี่อย่างแม่ฮันนี่คือคือ ตรง ตรงที่ท่านแบบเสียชีวิตคืออยู่จังหวัดศรีสะเกษ ถวายเสียง ค่ะ

ก็แบบอย่างสวดมนต์อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่

ลาย เออ เปลี่ยนลายเปลี่ยนลายมือ เขาเปลี่ยนลายมือ อันนี้ทำไมถึงไปเปลี่ยนลายมือลายมือคะ อ๋อ แม่เดี๋ยวโม มุ้ยระบอสู้ ยอมจำนนหลักฐานค่ะ เออ
ก็แบบแบบตอนนั้นก็ไปกราบครูบาแล้วมีลูกศิษย์ท่าน
ก็แบบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เขาก็เลยแบบ เหมือนแบบ นะ

ก็ที่จริงก็จะมีตามที่เป็นข่าว
ตอนรอบแม่ฮันนี่ก็จะมีแบบแม่มาผ่านบ้างก็จะมี
ซึ่งจริงร้านอีสานลำเพลินผับอีสานนะคะอยู่เตาปูน
ก็จะเป็นร้านที่เวลาหนูไปอะก็จะมีแบบอะไรที่แบบ

คือที่จริงมันจะมีความรู้สึกว่าเราควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่
หรือบางทีแบบถ้าเป็นช่วงถ้าแม่นี่เขามาผ่าน
จะมีความรู้สึกว่าเวลาได้ร้องเพลงแล้วเขาจะรู้สึกแฮปปี้มาก

เหมือนแบบว่าจะร้องไห้แล้วแบบกั้นไม่ได้อะไรอย่างนี้บอก ใช่

แต่ว่าของหนูส่วนมากจะมีความรู้สึกแฮปปี้มากกว่า
จะไม่ค่อยได้ร้องไห้เยอะสักเท่าไหร่
แต่จะเป็นแบบชอบร้องเพลงชอบแบบเหมือนเสียงที่ปกติแล้วเสียงประมาณนี้
แต่ว่าทำไมพอเวลาแบบเหมือนแม่เขามาผ่านแล้วเสียงเรามันมีเสียงเสน่ห์เสียงสวรรค์อะไรแบบขึ้นมาอีก

ได้ เพลงแม่พึ่งใช่ไหม เอาเอาเอาเพลงช้าบ้างเนาะเอาเพลงช้าบ้าง ของแม่พึ่งน่ะ ท่อน
ก็ที่เคยเป็นเพลงที่เคยประกวด
นะคะ ตอนอ่าประถมนะคะ
จาก พี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่มา
ค่าสินสอด ก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้
แก้วรอเรื่อยไป อืม เขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง สุดยอด ร้องขนาดนี้ขันหมาก

แล้วก็แม่พึ่งก็วันที่ สิบสาม มิถุนายนใช่ไหมคะ
แล้วก็บวกกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานก็จากไป สามสิบเอ็ด ปี

แล้วก็จะมีเพิ่มอีกคือสามห้าเพราะว่าสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
สวัสดีค่ะไปซื้อลอตเตอรี่กันนะ มาก่อนยังยังไม่เกิด

ป่านนี้ในแผงหน้าแผงก็ไม่มีแล้วนะ

คือแบบไม่คือหน้าหนูอาจจะเป็นนางเอกไม่รอด

ยังยังยัง อุ้ยอันนี้ก็เป็นนางเอกได้เก่งเหมือนกันนะ

ยินดีมากเลยนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ

ตอนนี้นะคะก็มีผลงานเพลงใหม่อย่างที่มาฝากวันนี้นะคะ

แล้วก็ยังมีผลงานเพลงประกอบละคร
และยังมีร้านอาหารนะคะอยู่ที่ศรีสะเกษแซ่บตาสวดนะคะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจหน่อยด้วยค่ะเด้อ